สารพัดมือสารพัดเท้าถาถมเข้ามาเรียกว่ารุมกระทืบจริงนะ

หลายคนก็กำลังจะออกจากงานเพื่อกลับบ้าน
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกาย
คุณผู้ชมค่อยดูคลิปเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันไป
นี่เหรอคะ อ่า นี่ฮะเห็นผู้ชายคนนี้ไหมครับ
ใช่คนเสื้อดำคนนี้แหละคือเขาก็เดินวนเวียนอยู่ตรงรถจักรยานยนต์ของเขา
เพราะมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นที่ผู้ชายใส่เสื้อสีขาวคนหนึ่งนะคุณนะ
เดินมาแถวรถจักรยานยนต์คันนี้แล้วปลาขวดใส่พื้น
ปลาขวดลงพื้นฮะจนทำให้ผู้ชายเสื้อดำคนนี้นะครับอายุห้าสิบหกปีโมโห
โมโหแล้วตะโกนยืนด่าทอผู้ชายเสื้อสีขาวสักพักหนึ่งคุณ
มีคนคนหนึ่งเข้ามาชกแล้วชกไปหมัดหนึ่งแล้วผู้ชายคนนี้
เหมือนมาหยิบของอะไรสักอย่างเหมือนจะสู้กัน
แต่สักพักเดียวคุณ ถึงได้บอกไงคุณ
สารพัดมือเท้าถาโถมมาจากโอ้โหทุกมุมเป็นสิบคนแล้วอะ
แล้วดูสิเอาเก้าอี้ฟาดเขาจนเก้าอี้มันติดขาเขานะฮะ
เขาก็สู้ไม่ได้ก็พยายามสู้อยู่นะ
หลังจากนั้นคุณดูสิกลุ่มชายชะกันมาจากไหนก็ไม่รู้นะ
ทั้งเตะทั้งต่อยตัวผู้บาดเจ็บพยายามเอาทรายปลาใส่นะ
แต่เขาก็ล้มคว่ำล้มหงายเพราะว่าขามันติดเก้าอี้พลาสติกอยู่
ก็มีบางคนพยายามช่วยเขาแต่ดูคุณดูโดนกระโดดถีบแล้วนี่
และลูกเหล่านี้นะคุณนะโดนลากโดนอะไรมารุมกระทืบหมดเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณห้าทุ่มของวันที่ห้ากุมภาพันธ์
กล้องวงจรปิดภายในวัดใต้วิไลธรรมในเขตเทศบาลสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
จับภาพได้ทั้งหมดเลยนะฮะตั้งแต่จุดเริ่มต้น
จนกระทั่งมาถึงจุดที่ถูกรุมกระทืบแบบนี้นะครับ
นางสาวคณิสรสุวรรณพันธ์นะฮะลูกสาวของคนเจ็บเนี่ย
พ่อก็คือนายมิตรภัยทูลสุวรรณพันธ์อายุห้าสิบหกปี
นี่คือพ่อเข้ามาขายของภายในงานเทศกาลบุญภเวทประจำปีนะฮะ
จากนั้นก็ถูกทำร้ายร่างกายถูกรุมกระทืบอย่างที่เห็นนี้นะครับ
คือลูกสาวก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตามคลิปเลย
พ่อมีปากเสียงกับผู้ชายคนหนึ่งที่สวมใส่เสื้อสีขาว
ผู้ชายคนนั้นนะเดินเข้ามาต่อว่าพ่อเรื่องขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในงาน
แล้วก็รถคันที่จอดอยู่ตรงนั้นแหละฮะตรงกลางทางออกเนี่ยนะฮะ
จากนั้นผู้ชายเสื้อสีขาวก็ปลาขวดใส่ทันที

เห็นผู้ชายเสื้อสีขาวปลาขวดลงพื้นก่อนนะฮะแล้วก็เดินออกไปจากงานนะครับ
ทีนี้พ่อเห็นดังนั้นพ่อก็เห็นท่าไม่ดีเหมือนกัน
แล้วพ่อก็โมโหเหมือนกันที่ผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยมาเกรี้ยวกาดใส่พ่อนะฮะ
พ่อก็เลยออกไปตามด่านี้นะแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้น
ถูกกลุ่มวัยรุ่นนะซึ่งน่าจะเป็นพักพวกของผู้ก่อเหตุ
ผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยอาศัยจังหวะที่พ่อเนี่ยโอ้โหคุณดูสิจังหวะเผลอ
เดี๋ยวดูจังหวะนี้นี่คือจังหวะเผลอผู้ชายคนมุมกล้องด้านล่างเนี่ย
ก้านคอเลยอะ เนี่ย เนี่ยโอ้โหมาแบบไม่ทันรู้ตัวเลยฮะ
ตำรวจและกู้ภัยในพื้นที่ต้องเข้ามาช่วยเหลือคนเจ็บ

อาการบาดเจ็บก็คือศีรษะบวมจากการถูกของแข็ง
กระแทกแขนซ้ายหักสองท่อนแล้วก็ต้องผ่าตัดนะครับ
หลังเกิดเหตุลูกสาวลงพื้นที่หาหลักฐานเลยนะคุณนะ
พร้อมกับหอบหลักฐานในคลิปวงจรปิด
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ด
ให้ช่วยตามหาผู้ก่อเหตุทั้งหมดหน่อย
ลูกสาวบอกว่าพ่อของเธอเป็น

เป็นลุงห้าสิบหกปีแล้วขาก็ไม่ค่อยดี
ในคลิปจะเห็นว่ายังเดินกระเพกกระเพกอยู่เลยนะฮะ
หากพ่อตัวเองผิดนะลูกสาวบอกแบบนี้
ก็แจ้งความดำเนินคดียังดีกว่า
ยังดีกว่ามารุมทำร้ายร่างกายกัน
หรือว่าจะรุมกันรุมรอบเดียวพอ
ไม่ใช่โอ้โหใครไม่รู้มาสมทบ

ทั้งที่พ่อก็ล้มกลิ้งไปกับพื้น

ผู้ปกครองได้พาผู้ก่อเหตุทั้งสามคนมามอบตัว

เป็นเยาวชนชายฮะ

คุณลุงเขานะฮะอายุระหว่าง สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ปีนะครับ
โดยคนใส่เสื้อน้ำเงินที่เป็นคน
เนี่ยเขาเรียกยังไงดีคุณ

มารอบด้านหลังเนี่ยเออมาโพะเนี่ยนะฮะเนี่ย
เป็นลูกครึ่งมีอายุเพียงแค่สิบสามปีแต่ร่างกายเขาสูงใหญ่ครับ
ส่วนคนเสื้อขาวที่ปลาขวดลงพื้นแล้วก็มีปากเสียงกับผู้บาดเจ็บตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย
อายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
เรื่องต้นทั้งสามคนยอมรับว่าก่อเหตุจริง
ยังให้การซัดทอดว่ามีใครร่วมก่อเหตุบ้างคุณ
ไม่ได้สามคนนะคุณมาจากไหนกันไม่รู้กรูเข้ามารุมคุณลุงเขานะฮะ
ตำรวจกำลังดำเนินการสืบสวนสอบสวนและขยายผล
นำตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีด้วยนะครับ ค่ะ
โอ้ใจเย็นกันนะงานบุญเราก็อยากให้มีความสุขนะ
กลายเป็นเรื่องแบบนี้ไปซะงั้นนะคะ